เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยอันนี้ก็ตีกันเหมือนกันนะฮะ
โหแต่ว่าคือชาวบ้านที่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาไปชุมนุมขับไล่ประหลัดอบตบ้านไร่
ประหลัดนี่ไม่ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่น้ำท่วมเลย

ปรากฏว่ามี พนักงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวของทางอบตเนี่ยออกมาเจอชาวบ้าน
เพื่อออกมาชี้แจงแทนประหลัด
และลูกจ้างชั่วคราวคนนั้นคือเมียของประหลัด
ไม่รู้ว่าโอ้โหชี้แจงกันไปชี้แจงกันมาเนี่ยฮะ
กลายว่าเมียประหลัดนี่ตีกับชาวบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ
นึกว่าจะมาเคลียร์มาคุยกับชาวบ้านดีเนาะ

ฟาดเข้าไป ท่ามกลางการถือป้ายชุมนุม ขับไล่ประหลัด
อบตบ้านไร่นะฮะที่เพชรบูรณ์นะครับ ที่หน้าสำนักงานอบต.
นี่แล้วนี่ฮะทางประหลัดก็กระโดดมานะ
ต้องมาห้ามศึก ระหว่างชาวบ้านกับเมียของประหลัด ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบตนะครับ อ่า นี่นะฮะดูป้ายเนี่ย
ตำบลบ้านไร่ต้องการความสงบอย่างผาสุข ไม่ต้องการประหลัดที่สร้างความขัดแย้ง
นี่นะป้ายหนึ่งนะฮะ มีอีกหลายป้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านคนนั้นก็เจ็บไปนะฮะหัวร้างข้างแตกนี่ภาพอีกมุมหนึ่ง
คู่นึงที่ว่าเขาเนี่ยมีคู่เดียวอืมอ่า
ที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบตทางชาวบ้านเข้ามาชูป้ายตะโกนขับไล่
นายกิติศักดิ์สายแก้วดีประหลัดอบตบ้านไร่นะฮะอ่า
ที่กระโดดเข้ามานี่มาห้ามแล้วมาแยกเมียออกมาเนี่ยนะฮะ
ที่หน้าอาคารสำนักงานอบตบ้านไร่นะครับโดยชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้าน
เดือดร้อนจากเรื่องน้ำท่วม แต่ปลัดอบตบ้านไร่ไม่เคยลงพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วประหลัดอบตบ้านไร่ ยังมีปัญหาสร้างความขัดแย้ง
แล้วก็โดนชาวบ้านจากที่อื่นเนี่ยเขาไล่มา แล้วก็มาประจำอยู่ที่นี่
ก็เลยมองว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะอ่า
อันนี้ในมุมชาวบ้านนะต้องรอฟังประหลัดเขาด้วยนะว่าเขาจะชี้แจงว่ายังไงนะฮะ
ขณะเดียวกันนะฮะระหว่างที่มาชุมนุมขับไล่ประหลัดอยู่เนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับถือป้งถือป้ายมาภรรยาของประหลัดอบตบ้านไร่
ที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบตด้วยก็ออกมาทีแรกก็บอกจะออกมาชี้แจงกับชาวบ้าน
นี่นี่กำลังเดินออกมาเห็นไหมฮะ อ่า นี่นี่นี่
บอกจะมาชี้แจง อุ้ยเนี่ยเหมือนกับจะไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายคลิป นี่ โดนถ่ายคลิป

อ้าวแล้วในมือขวาของเมียประหลัดนั่นคือมือถือโทรศัพท์มือถือ
แล้วเอามือถือไปทุบเขา ทุบเข้าไปหัวแล้วนี่มีจิกผมต่อ
ชาวบ้านก็พยายามมาช่วยกันกันช่วยกันแยก เออนี่เห็นไหมฮะ
ทีนี้มันก็เลยชุลมุนวุ่นวายประหลัดที่อยู่ข้างในก็เลยต้องออกมาฮะ
ไม่ได้ออกมาชี้แจงนะประหลัดออกมาห้ามศึก ออกมาแยกเนี่ยดึงเมียตัวเองไป
อ่าแล้วก็มีคนมาช่วยกันดึงช่วยกันห้าม
อ่านี่ฮะเอาเป็นว่าชาวบ้านคนนั้นที่โดนเมียประหลัด
เอามือถือทุบเข้าไปเนี่ยหัวแตกเย็บไปสองเข็มนะฮะ
นี่กุมหัวอยู่เลยเห็นไหมคุณเขียนมาสอน อ่านี่นี่นี่ นี่
เห็นไหมฮะคุณพี่ท่านนี้ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพลมศักดิ์แล้ว
ข้อหาทำร้ายร่างกายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนวันนี้นะฮะความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับที่อบตบ้านไร่ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
วันนี้หน้าอบตก็เงียบสงบ คลื่นลมปกติ นี่เห็นไหมฮะ
เราได้คุยกับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตะบนบ้านไร่นะครับคุณเจตบดินวันทูลนะฮะ
นี่ท่านบอกว่าทางประหลัดกิติศักดิ์ในประหลัดอบตบ้านไร่กับภรรยาที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวของอบต.
ไม่ได้มาทำงานตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคม ถูกต้อง ตั้งแต่หลังมีเรื่องวันหนึ่ง
โดยไม่ได้แจ้งสาเหตุด้วย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะใช้สิทธิ์ลาย้อนหลังก็ได้
อันนี้สิทธิ์ในการลาย้อนหลังนะฮะเราก็เลยยังไม่ได้ทราบข้อมูลจากทางฝั่งของประหลัดว่าเออมันยังไงกันนะฮะ
ส่วนชาวบ้านที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับบาดเจ็บหัวแตกเย็บสองเข็มนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็แค่เดินไปดีบอกให้หลานเนี่ยถ่ายรูปเอาไว้
ตอนที่เมียประหลัดจะมาชี้แจงนี่ฮะอยู่ก็ถูกทำร้ายตามคลิป
ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวว่าหัวแตกนะฮะเพราะว่าพยายามเอามือดันเขาไว้ก่อน
ไม่ให้มาใกล้ตัวเราพอถูกจับแยกเนี่ยนี่ถึงรู้ว่าเอ้า
ไอ้ที่แบบนี่ที่ศีรษะที่เย็บมาสองเข็มนี่คุณพี่ท่านนี้นะฮะบอก
พอถูกจับแยกถึงรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่ว่าตอนชุลมุนวุ่นวายแล้วมันมีมันมีน้ำน้ำอะไรอยู่เนี่ย
เพราะมันเลือดเราเองค่ะเอาเลือดออกจากหัวเราเองนี่ฮะ
ตอนนี้ยังเจ็บแผลอยู่เลยนะฮะ เวลาจะก้มนี่มันจะวูบเลยนะคุณเขียนมาสอน

เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะตีเราเราก็ไม่ได้ตั้งสติ
เราก็ไม่คิดเลยว่าเราจะโดนแบบนั้นตอนที่แรกเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
เราพอรู้สึกว่าแค่ว่าโดนมีอะไรมาโดนหัวเราเราก็ไปลูบมือแล้วมีเลือดเราก็ตกใจค่ะ
เราก็เลยป้องกันตัวเราก็ดันเขาไว้ไม่ให้มาใกล้ตัวเราแค่นั้นแหละค่ะ
ขณะเดียวกันนะฮะประหลัดอาวุโสอำเภอหล่มศักดิ์นะครับที่เพชรบูรณ์นะครับ
ก็คือคุณราเชนสร้อยอุทานะครับบอกว่าเรื่องนี้
ในฐานะที่กำกับดูแลนะครับก็ได้มอบหมายให้กับทางท้องถิ่น
เนี่ยยังไม่ได้รายงานผลกลับมานะครับส่วนทางคดีสพลมศักดิ์บอกว่าตอนนี้กำลังรอ
ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลหล่มศักดิ์อยู่นะฮะสำหรับกรณีอาการบาดเจ็บของผู้ที่เขามาแจ้งความ
ค่ะนะครับจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อก็คือต้องแจ้งคนที่มาทำร้ายครับ
ต้องไปเรียกคนที่มาทำร้ายเขาเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
ส่วนเรื่องปัญหาที่ว่าชาวบ้านไม่พอใจประหลัดไม่ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมอะไรพวกนี้เนี่ย
เขากำลังรอตั้งกรรมการสอบอยู่ ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องทำร้ายร่างกายก็แยกเรื่องกันไป นะคะ ถูกต้องฮะ